งานประเพณีเดือน๑๐บุญเดือน๑๐
หรือว่าชาวแม่ห้องศรเขาเรียกกันว่างานปลอยเหลิน๑๑
ก็คือในช่วงเทศกาลออกพรรษา
เขาก็จะมีการจัดงานในแต่ละท้องถิ่นแต่ละภูมิภาค
ส่วนที่จังหวัดแม่ห้องศรเป็นบรรยากาศการไล่รำของกลุ่มเยาวชน
ในงานแถลงข่าวการจัดงานปอยเหลินสิบเอ็ดเทศกาลออกพรรษาประจำปี สองพันห้า
เป็นการสืบสารวัฒนธรรมประเพณีคนไทยใหญ่แม่ห้องศร
แล้วก็ยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว
ด้านของศิลปะวัฒนธรรมให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายด้วย
สำหรับในปีนี้นะคะกิจกรรมจะจัดขึ้นที่บริเวณตลาดสดเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอน
ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้ที่บริเวณหน้าสำนักงานเทศบาลแม่ฮ่องสอน
อันนี้เป็นบรรยากาศงานแถลงข่าวมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมด้วย
มีการฟ้อนรำนี่กิ่งกรา การไร่รำเป็นศิลปะพื้นบ้านของทางแม่ฮ่องสอนเขา
สำหรับงานประเพณีปลอยเหลินสิบเอ็ดนะคะถือว่าเป็นงานบุญที่ยิ่งใหญ่
ที่ชาวไทยใหญ่ในจังหวัดแม่ห้องศรเขาสืบทอดกันมาอย่างยาวนานแล้ว
ประชาชนจะไปจับจ่ายซื้ออาหารแล้วก็สิ่งของต่างสำหรับไปทำบุญที่วัด
และก็ทำบุญตักบาทเทโวโรหนะจากวัดพระธาตุดอยกองมู
วัดพระธาตุดอยกองมูนี่เป็นพระธาตุศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่จังหวัดแม่ห้องศร
ดิฉันเพิ่งกลับมาจากแม่ห้องศรได้ไปที่วัดพระธาตุดอยกองหมูมาด้วยนะคะ
นี่ค่ะบรรยากาศยามเช้าก็จะเป็นแบบนี้อากาศค่อนข้างดีแล้วนะคะช่วงนี้
และที่สำคัญคือชาวไทยใหญ่หรือว่าชาวไตเนี่ยเขาจะแต่งชุดพื้นเมืองแล้ว

ส่วนในตอนกลางคืนค่ะตามบ้านเรือนตามวัดวาอารามต่างก็จะมีการจุดประทีบโคมไฟสว่างสวัยเลย
แล้วก็จะมีการจัดการแข่งขันการแสดงศิลปะวัฒนธรรมการประกวดแต่งชุดไทยด้วยนะคะ
และไฮไลท์ของงานก็คือการแห่จองพาราจองพาราเนี่ยคุณผู้ชมมันคือซุ้มประสาทที่ชาวบ้านเขาทำขึ้น
เขามีความเชื่อกันว่าเป็นการทำจองภาระออกมาเพื่อที่จะรับเสด็จจากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เสด็จไปโปรดพระมันดาบนสวงสวรรค์แล้วก็จะลงมายังโลกมนุษย์
ในช่วงเทศกาลออกพรรษาเป็นความเชื่อของชาวไทยใหญ่เขานะคะ
นี่ก็ถือว่าเป็นหัวใจของงานในปีนี้เลย
นอกจากจะมีชุมชนต่างๆในเขตเทศบาลและรอบนอกร่วมกันจัดทำจองพาราในขบวนแห่แบบนี้แล้วนะ
ยังมีชุมชนหมู่บ้านชายแดนฝั่งประเทศเมียนมาตกแต่งจองพาราและนำการแสดงเข้าร่วมในขบวนแห่อีกมากมายนะคะ
สำหรับใครที่อยากจะไปร่วมชมความสวยงามนี้ก็ไปกันได้ที่งานประเพณีปอยเหลิน
หรืองานบุญออกพรรษาชาวไทยใหญ่นะคะอย่าง
ที่บอกไปว่าจัดขึ้นบริเวณตลาดสดเทศบาลเมืองแม่ห้องศรวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้
ดีจังเลยแม่ห้องศรน้องใบตองเพิ่งไปมา
กลับมาเมื่อวันอาทิตย์นี้เองคุณผู้ชม
ดิฉันเนี่ยได้ไปทดลองทำจองภารากับชาวบ้านในชุมชนมาด้วย
ยังไงบ้างเดี๋ยวมีภาพบรรยากาศให้ดูและได้มีโอกาสใส่ชุดไทยใหญ่แบบเขาด้วย
ถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปในร่วมในขบวนแห่นะเขาจะทำแล้วก็มาตั้งไว้หน้าบ้านทุกบ้าน

เขาจะนำจองภาระออกมาตั้งไว้หน้าบ้าน

พระพุทธเจ้าจะเสด็จลงมาอย่างโลกมนุษย์

แต่ละบ้านก็จะมีการจัดทำจองภาระแบบนี้ค่ะ

เป็นประเพณีแล้วก็เป็นศิลปะวัฒนธรรม
ที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัย
บุรุษเลยนะคะแบบนี้คือทำแบบทำมือเลย

จังเลยค่ะชุดพื้นเมืองไทยใหญ่ของชาวบ้านที่นั่น
ก็จะมีการ คนสิคน สวยใช่ไหม สวยทั้งคนสวยทั้งชุดเลยนะเนี่ยวิวข้างหลังก็สวยด้วย เห็นไหมในชุมชนในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีกลุ่มชาติพันธุ์หลาก
อาศัยอยู่ร่วมกันนะคะก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดดีที่อยากจะเชิญชวนไปท่องเที่ยว
กันในช่วงเทศกาลเนี่ยบุญเดือนสิบออกพรรษานะคะไปดู